ดูอีกเรื่องหนึ่งกันดีกว่าเจอสดร้อนเหมือนกันนะคะ
วันนี้เลยค่ะกระแตอาสยามคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องที่ต้องไปผ่าตัดนะคะฝีที่หน้าอก
แต่ปรากฏคนเมาส์ว่าเธอซิลิโคนแตก
เห็นเขาเมาส์กันเยอะมากพี่แจ๊คบอกว่ากระแตนมเน่า
ถูกต้องนะคะบ่ายวันนี้ค่ะเจอเธอค่ะเธอเปิดใจว่าไม่เกี่ยวเลยนะคะ
จริงเป็นแค่อาการฝีที่หน้าอกนะคะแล้วก็มีเชื้อร้ายแรง

ที่เมาส์มอยบอกว่าหน้าอกซิลิโคงซิลิโคงนมแตกเนี่ย

โรคฝีเต้านมเนี่ยร้ายแรงพอกับมะเร็งเต้านมเลย
ตัวหนองตัวเชื้อนี้ค่ะมันกินเนื้อเราค่ะ
บางคนคิดว่าเราเออเป็นแบบซิลิโคนเน่าซิลิโคนแตกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แตกไม่เน่าค่ะมันปกติจริงไม่มีนะซิลิโคน

มันต้องเจาะผ่าตรงนั้นตรงเนินอกนิดนึง
ถ้าถ้าสมมุติมีวันไหนที่ใส่ชุดแหวกหน้าอก
ก็อาจจะต้องเห็นแต่แต่รู้สึกว่ามันเป็นปกติ
เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราต้องเจอ

ใช่กระแตยืนยันแบบนี้นะคะ

เพราะว่าที่ผ่านมาเห็นมันดุมตลอดเลยเนาะพี่ลี่

ใช่นะคะดูกันต่อไปแล้วกันค่ะ